มีบ้านหลังนึงนะคะเขาสร้างอยู่ริมคลองที่จังหวัดชุมพร
ก็อยู่กันสองสามีภรรยาเขาบอกอยู่กันมายี่สิบกว่าปีแล้ว
แต่ดินตรงนี้น้ำมันก็กัดซ้อไปเรื่อยเหมือนกัน
พื้นที่ดินมันก็น้อยลงน้อยลงเรื่อยก่อนหน้านี้ฝนตกหนัก
คาดว่าน่าจะแบบดินอุ้มน้ำ บ้านหลังเนี้ยซุดลงไปทั้งหลังเลยอะ ครับ
คุณผู้ชมเหลือแค่ห้องน้ำเอาไว้ให้ดูต่างหน้าห้องเดียว
แล้วสองสามีพระยาเขาก็ยังอยู่ในบ้านตอนบ้านร่วงลงไปอะค่ะ
ต้องตะเกียกตะกายกันออกมารอดตายมาได้อะค่ะ
อดีตผู้ใหญ่บ้านเพื่อนบ้านเขาก็มาช่วยกันนะคะ
เก็บเศษซากบ้านที่พังถล่มลงคลองสวีหนุ่มหมู่สี่
ตำบลวิสัยใต้อำเภอสวีจังหวัดชุมพร
บ้านหลังนี้เป็นของนายอุทัยแท่นแก้วอายุหกสิบห้าปี
และนางจันแก้วแก้วใจอายุห้าสิบปีสองสามีภรรยา
เขาบอกว่ายังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เกือบเอาชีวิตไม่รอดเพราะว่าสองคนนี้ต้องตะเกียกตะกาย
เอาชีวิตรอดออกมาไหว้ออกมาจากบ้านนะคะ
เพราะว่าบ้านซุดจมลงไปในน้ำรอดออกมาได้อย่างหุดหวิด
สภาพบ้านที่เห็นคือแทบไม่เหลืออะไรเลยอะ
เหลือแค่กรอบหน้าต่างเหลือแค่ห้องน้ำอะค่ะ
คือช่วงจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะสองสามีพระยาเขานอนอยู่ในบ้านนะคะ
แล้วก็บ้านหลังนี้ปลูกอยู่บนที่ดินริมคลอง
เป็นพื้นที่ของกรมเจ้าท่าบ้านเป็นบ้านยกสูงประมาณสองเมตรครึ่ง
กว้างสี่ตารางวามีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องครัว
ฝาบ้านด้วยไม้เชอร่ามุงหลังคากระเบื้อง
อกเสาเข็มลึกไปสักประมาณ เก้าถึงสิบ เมตร
เราทำภาพกราฟิกให้ดูว่าบ้านเป็นลักษณะแบบนี้
ก่อนหน้านี้ค่ะบ้านหลังนี้ปลูกอยู่บนดิน
แต่หลายสิบปีที่ผ่านมาน้ำกัดซ้อตลิ่งเรื่อย
เหลือดินแค่สองเมตรก็เลยกลายเป็นแบบปิ่มริมคลองนึกออกมา
แต่ก่อนมันมีดินยื่นออกไปอีก มันก็ซ่อมาเรื่อย
ใช่ แล้วก็สัปดาห์ก่อนฝนตกหนักค่ะ
น้ำก็เอ่อล้นเนี่ยนะคะกัดซ้อมาจนสุดท้าย
บ้านก็พังล้มคลืนลงไปทั้งที่อยู่มายี่สิบกว่าปีแล้วอะค่ะ
อืม นายอุทัยได้เล่าเหตุการณ์ให้กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีฟังนะครับ
บอกว่าช่วงตีหนึ่งของคืนวันเสาร์ เขาและภรรยาตกใจสุดชีวิต
เมื่อบ้านทั้งหลังอยู่ดีก็พังคลืนลงมาอย่างรวดเร็ว
เขากับภรรยาถูกหลังคาบ้านทับด้วยนะฮะแต่ก็พยายามตะเกียกตะกายเอาชีวิตออกมาจากบ้านจนได้
ทรัพย์สินในบ้านจมหายไปหมด
พร้อมกับเรือหางยาวอีกหนึ่งลำซึ่งเป็นเครื่องมือทำมาหากิน
เรือลำนี้มูลค่าเกือบสองแสนบาทจมหายไปพร้อมกับบ้านเลยนะครับ
ความเสียหายทั้งหมดรวมแล้วมูลค่าประมาณ ห้าถึงหก แสนบาท
ทำให้ตอนนี้เดือดร้อนหนักมากไม่มีทั้งที่อยู่ไม่มีทั้งเรือที่ใช้ทำมาหากิน
เหลืองมันเดียวคนตกจวดก่อนนั่นแหละถึงดินมันมันไล่ แต่ตาลิงเอ่อไล่ไล่พังพัง
สะสมมาตั้งสิบกว่าปีมันสะสมลงไปเรื่อยครับมันกัดลงไปเรื่อยกัดลงไป
ดินมันร่วมหมด ตอนที่บ้านพังตอนนั้นเราก็

ภรรยาว่ายน้ำไม่เป็นด้วย ก็ก็ไต่ไต่ออกมาครับไต่ไต่ไต่ออกมา พยายามไต่ออกมา ก็เลยใช้วิธีการเกาะ
นางจันแก้วผู้เป็นภรรยานะครับ
ได้เล่าให้ฟังถึงวินาทีที่บ้านพังถล่มลงมา
บอกว่าตอนนั้นนอนหลับอยู่นะฮะ
ทำให้ไม่สามารถขยับตัวได้ก็ร้องเรียกเสียงดังให้สามีช่วย
คืนนั้นโชคดีมากที่น้ำในคลองไม่เยอะ
บอกว่าถ้าน้ำในคลองเยอะคืนนั้นนะป่านนี้ตายคาที่ไปแล้ว
หลังอยู่ ที่หลังตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้จมน้ำจมอะไร ยังไม่จมที่พ่อน้ำยังไม่มากเท่านี้
น้ำมันน้อยอยู่ จ้ะ น้ำน้อยอยู่ ป้าว่าไม่ว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมครับ?
ไม่เป็น ตายคงตาย ถ้าน้ำเยอะกว่านี้ก็คง
ล่าสุดนะคะจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่
ก็รู้ว่าบ้านหลังนี้เดิมสร้างเป็นโรงจอดเรือริมคลองแล้วก็ต่อเติมเป็นที่อยู่อาศัย
หลังกลับมาจากออกเรือทำประมง เสาหลักของโรงจอดเรือ
ซึ่งต่อเติมเป็นที่พักอาศัยส่วนใหญ่ก็จะปักลงอยู่ในชายตลิ่งที่มีน้ำท่วมถึง
พอระยะหลายสิบปีที่ผ่านมาเกิดน้ำกัดซ้อริมตลิ่งอะค่ะ
ก็เลยน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้บ้านหลังนี้พังถล่มลงมา
นายประกาศิษย์พรประสิทธิ์นายอำเภอสวี
ก็สั่งการให้ประหลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงไปตรวจสอบความเสียหาย
แล้วก็ให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นนะคะ อืม อ่า ก็พังทั้งหลังเลย นะ ใช่ค่ะ